ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้าดูเรื่องราวของน้ำพริกมาแล้ว
มาดูราคาวัตถุดิบของน้ำพริกกันหน่อยดีกว่านะ

หมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
มากันที่ราคาของปลาน้ำจืดกันหน่อยนะคะ
ปลานินกิโลกรัมละห้าสิบบาทนะคะ
ปลาทูนึ่งกิโลกรัมละแปดสิบบาท

ปลาสลิดนะคะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยหกสิบบาท

กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท